เอาละค่ะมาดูเรื่องของเด็กนักเรียนในจังหวัดอ่างทอง
เขารวมตัวกัน เล่นดนตรีไทย เปิดหมวกนะคะเป็นการหารายได้ ทำอะไรฮะ
เพื่อที่จะนำรายได้ส่วนนี้ไปซ่อมเครื่องมือเครื่องใช้อุปกรณ์ดนตรีที่ของตัวเองมีอยู่
ซึ่งถือว่าสร้างความประทับใจให้กับผู้พบเห็นเป็นอย่างมากนะคะ
สำหรับฝีไม้ลายมือของวงดนตรีไทยของเด็กๆจากโรงเรียนวัดศรีบัวทองค่ะ
ตำบลศรีบัวทองอำเภอแสวงหาที่เขาไปเปิดหมวกเล่นดนตรีไทย
ไกลถึงวัดม่วงตำบลหัวตะพานอำเภอวิเศษชายชาญ
บอกว่าฝีมือนี่ไม่ธรรมดาเลยนะคะ
นำโดยเด็กหญิงชุติการสุขมนตรีตีระนาทุมคนนี้นะคะ
ส่วนน้องคนนี้นะคะก็คือเด็กหญิงมะนินยาร่มแจ้งของวงเล็ก
เด็กชายปกรณ์เทิดบ่อทองระนาดเอกระนาดเอก จะเสียงแหลมนิดนึง นะคะ ครับนี่ ไงคู่
เด็กชายรัชการคุ้มแจ้งและเด็กชายณัฐนนท์ประมูลศรีตีกลองแขกนะคะ
ทำเอานักท่องเที่ยวที่เดินทางผ่านไปผ่านมาค่ะต้องหยุดชม
และที่สำคัญให้เงินมอบกำลังใจให้กับเด็กกลุ่มนี้
ในการมาเล่นดนตรีไทยให้ฟังด้วยนะคะ
ส่วนฝั่งเด็กเองบอกว่าต้องการหารายได้เข้าโรงเรียน

แถมยังได้พัฒนาฝีมือให้กล้าแสดงออก
และใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์อันนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ
คุณครูเกรียงศักดิ์สุขอุดมค่ะ
ครูผู้ฝึกสอนบอกว่าโรงเรียนมีนักเรียนที่เรียนดนตรีไทยสามสิบคน
ทุกเย็นหลังเลิกเรียนจะมาฝึกซ้อมพร้อมกัน
ก่อนที่จะออกแสดงตามสถานที่ท่องเที่ยวต่าง

แรกบริเวณหน้าหลวงพ่อใหญ่วัดม่วง
อีกหนึ่งจุดคือบริเวณหน้าพระนอนวัดขุนอินนะคะ
ส่วนเด็กคนไหนมีฝีมือไม่ธรรมดาหรือว่ามีพัฒนาการที่เก่งกว่าคนอื่น

ออกแสดงในงานพิธีต่างเพื่อฝึกให้เป็นอาชีพ
ในการสร้างรายได้เมื่อโตในอนาคต

หารายได้ในการซ่อมแซมอุปกรณ์ของตนเองด้วย
ใช่ค่ะเรียนไปนะคะรู้คุณค่าไป
แล้วก็นำเงินที่ได้มาซ่อมแซมในสิ่งที่ตัวเองเรียน